ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นข่าวร้ายนะคะในแวดวงศิลปะไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อเราได้รับข่าวร้ายจากกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์
ว่าศิลปินแห่งชาตินะคะก็อาจารย์ชาวลิตเสริมปรุงสุขวัยแปดสิบปีค่ะ
ได้จากไปอย่างสงบนะคะด้วยโรคโควิดสิบเก้านะคะ
ซึ่งอาจารย์ชาวลิตก็ได้ผลิตงานศิลปะออกมามากมาย
แล้วก็เป็นที่รู้จักในแวดวงศิลปะไทยค่ะ
แม้ตัวท่านเองนะคะจะย้ายไปอยู่เนเทอร์แลนด์กับคู่ชีวิตนานแล้วค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะอาจารย์ชาวลิตมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจและมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
แต่ได้รับการรักษาจนดีขึ้นตามลำดับนะคะ
กระทั่งเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
อาจารย์เริ่มมีไข้นะคะแล้วก็ไออย่างหนัก
ก่อนที่จะรับการวินิจฉัยจากแพทย์นะคะว่าได้รับเชื้อโคโรนาไวรัสนั่นเองค่ะ
แล้วก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงอัมสเตอร์ดัมนะคะ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
กระทั่งนะคะถึงแก่กรรมอย่างสงบนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ

เพราะว่าอาจารย์ชาวลิตเนี่ยตั้งใจจะบริจาคร่างกายนะคะ
เพื่อเป็นประโยชน์ทางการแพทย์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนั่นเองค่ะ
คือผลงานของอาจารย์เนี่ยมีเยอะมากมายจริงนะคะ
แล้วก็อาจารย์เนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศนะคะ
แต่ว่าก็เพิ่งจัดนิทัศกาลใหญ่ไปด้วยนะคะ
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะกันนะคะ